เรื่องของการชุมนุมค่ะต้องติดตามค่ะ

การชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
ก็คือย้ายที่จากอนุสวรีประชาธิปไตย

และเดินเท้าไปสถานทูตเยอรมันนะคะ

ตรงบริเวณด้านหน้าสถานทูตเยอรมันนะครับ

เข้าไปยื่นหนังสือกับเจ้าหน้าที่ด้านในสถานทูตนะครับ
ซึ่งหลังจากออกมาก็ได้มีการแถลงการ
เกี่ยวกับหนังสือที่นำไปยื่นนะครับ

จะมีการประกาศยุติการชุมนุมไป

ส่งผู้ชุมนุมที่เดินทางเข้าร่วมชุมนุมนะครับ

เดินทางเข้ามาดูแลความเรียบร้อย
ตรงบริเวณด้านหน้าของสถานทูตเยอรมันนะครับ

เวลาสิบเก้านาฬิกาสี่นาที

เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ

ตั้งแต่ช่วงแรกที่มีการชุมนุมกันนะครับ

นัดหมายการชุมนุมกันที่บริเวณ

นำตู้คอนเทนเนอร์มาปิดทางเข้าออก

ทำการ เปลี่ยนสถานที่ชุมนุมมาตรงบริเวณ แยกประทุมวันนะครับ
แล้วก็ มีแก่นำอย่างนายทัชพงศ์แก่ดำนะครับ
ที่ขึ้นกล่าวปลาใสท่ามกลางผู้ชุมนุมตรงบริเวณแยกประทุมวัน
ก่อนจะมีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์โดยการนำสารพระภูมิ
หุ่นฟางมาราดน้ำมันเผา
จากนั้นนะครับทางแก่นำได้มีการประกาศเคลื่อนขบวน
มายังสถานทูตเยอรมันแห่งนี้เพื่อยื่นหนังสือนะครับ

ตรงบริเวณแยกเฉลิมเผ่า
หลังมีตำรวจคอฝบางนายหลังมีตำรวจคอฝนะครับ
ได้มีการนำแผงเหล็กมาปิดกั้น

แต่สุดท้ายก็มีทาง
กลุ่มมวลชนนะครับได้มีการดึงแผงเหล็กกั้นออก

ตรงบริเวณด้านหน้าอาคารนิติเวศ

ก่อนที่จะมีผู้ชุมนุมหนึ่งราย

แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬานะครับ

คนเจ็บนะครับถูกยิงด้วยกระสุนชนิดใด

ครับ ค่ะ คุณจิรายุทธ์คะขอถามเพิ่มเติมนิดนึง

มันมีเหตุประทะกันระหว่างผู้ชุมนุม
กับตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยค่ะ
มันมีจุดเริ่มต้นจากอะไร

จุดแรกที่มีการ ประทะกันก็คือ

จุดนั้นโดยจะมีตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับ

กั้นเส้นทางไว้เพื่อไม่ให้กลุ่มมวลชนนะครับ
ก่อนที่จะมีตัวแทนของมวลชนเนี่ย
ได้ไปเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
จะไม่เดินไปยังสตชอย่างแน่นอน
ทำการเลี้ยวขวาผ่านถนนอังรีดูนัง
มายังสถานทูตเยอรมันครับทำให้เกิดเหตุชุลมุนเล็กน้อย
ซึ่งระหว่างที่เดินอยู่ตรงบริเวณถนนอังรีดูนัง

เมื่อมีการประทะกันระหว่าง ผู้ชุมนุมกับตำรวจควบคุมฝูงชน
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งรายนะครับ

แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าถูกยิงด้วยกระสุนชนิดใดครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้า
เกี่ยวกับข้อมูลของคนที่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะ

ยังไม่ได้ข้อมูลว่าผู้บาดเจ็บเป็นใครชื่ออะไรครับ

วันนี้การชุมนุมเนี่ยทางแนวร่วมหรือว่าแกนนำได้บอกไหมครับ
ว่าจะชุมนุมถึงตอนไหนแบบไหนอะไรยังไงฮะ
คือการชุมนุมนะครับได้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
อย่างที่ผมบอกครับการชุมนุมจะเริ่มต้นที่
อนุสาวรีประชาธิปไตยแต่ว่าถูกย้ายมายัง แยกประทุมวัน
ซึ่งหลังจากการได้ยื่นหนังสือไปในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
นะครับหลังจากนั้นก็ได้ออกมาแถลงการเล็กน้อยแล้วก็สั่ง
แล้วก็ได้มีการยุติการชุมนุมไปแล้ว
เมื่อประมาณสิบห้านาทีที่ผ่านมานี่เองครับคุณภาคภูมิครับ
ครับ อ่า ตอนนี้ยุติการชุมนุมเรียบร้อยแล้วนะฮะ
มวลชนนี้ออกจากพื้นที่หมดหรือยัง ใช่ครับ
ตอนนี้ เหลือเพียงแค่แกนนำบางส่วนที่ ดูแลความเรียบร้อย
แล้วก็ส่งมวลชนกลับบ้านแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ชุดควบคุมฝูงชนที่มาดูแลความเรียบร้อยณ สถานทูตเยอรมนีครับ
ภาพที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้คือภาพบรรยากาศสดนะคะ
อย่างที่คุณจิรายุทธ์บอกถึงแม้ว่าประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
แต่ก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะคะก็กำลังเคลื่อนย้ายกันอยู่บริเวณดังกล่าว
วันนี้ก็เป็นการนัดชุมนุมกันนะฮะแล้วก็มีการยื่นหนังสือกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะขอบคุณคุณจิรายุทธ์และทีมข่าวค่ะ